นอกจากกำลังของเจ้าหน้าที่ต่างที่สนับสนุนกันเต็มที่แล้วเนี่ย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เกาะติดเรื่องนี้ให้ท่านนะครับ
อย่างตัวเลขที่หน้าจอเนี่ยเราพยายามทำให้เห็นว่า
ชีวิตความเป็นอยู่ของทั้งสิบสามคนเนี่ย

ณขณะนี้ห้าสิบสองชั่วโมงสามสิบสามนาทีสามสิบสี่วินาที
ติดอยู่ตั้งแต่ห้าโมงเย็นของวันเสาร์นะครับ
ทีมข่าวของเรานอกจากพื้นที่แล้วที่จังหวัดเชียงราย
จากกรุงเทพเราก็เดินทางไป
ใช่ต้องบอกว่าบินด่วนเลยเย็นวันนี้ไฟล์เย็นวันนี้
คุณทัศนัยโคตรทองนะครับก็เดินทางไปถึง
แล้วไปดูพื้นที่มานะครับว่าณขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณทัศนัยครับ
คุณภาคภูมิคุณอรัชพรคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณฝั่งตรงข้ามของปากทาง
ด้านหลังของผมนั้นคือศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
อยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจนถึงตอนนี้สามทุ่มครึ่งกว่าแล้วนับจนถึงตอนนี้ร่วมห้าสิบสองชั่วโมงครับ
เรายังคงไม่พบผู้สูญหายทั้งสิบสามชีวิตในถ้ำหลวงที่เรามาทำการค้นหาในครั้งนี้ครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้ฝนที่นี่ยังคงตกโปรยปลาลงมานะครับ

ตอนนี้ฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้มีปริมาณน้ำนั้นเข้าไปสมทบในถ้ำอย่างต่อเนื่อง
และการทำงานในพื้นที่นั้นค่อนข้างจะยากลำบากเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าในพื้นที่นั้นค่อนข้างจะลื่นแฉะแล้วก็เปียก
ทำให้ทุกคนนั้นทำงานด้วยความยากลำบากครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงบราย
คุณนรงศักดิ์โอสดธนากร
ท่านบอกว่าสิ่งที่จะทำได้ในขณะนี้ก็คือว่า
จะมีการดำเนินการเร่งสูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุด
แต่ว่าณปัจจุบันนี้ใช้เป็นเครื่องสูบน้ำที่ใช้พลังงานเป็นน้ำมันอยู่
แต่ว่าสิ่งที่ทำนั้นทำให้มีควันพิษนั้นย้อนกลับเข้าไปในถ้ำครับ
ดังนั้นทางผู้ว่าเองก็สั่งการให้มีการนำเครื่องสูบน้ำที่เป็นเครื่องสูบน้ำแบบไฟฟ้า
เข้ามาในถ้ำอีกสองเครื่องทำการสูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุด
หลักการก็คือนะครับว่าตอนนี้น้ำเข้าไปท่วมในถ้ำค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างสูง
ดังนั้นต้องสูบน้ำจากที่ต่ำออกไปให้มากที่สุดแล้วก็ทำให้น้ำในที่สูงนั้นลดลงมามากที่สุดนะครับ
เพื่อให้ระดับน้ำลดลงไปถ้าน้ำลดลงไปในจุดที่น่าพอใจแล้วจะมีการสั่งให้หน่วยซิลนั้นเข้าไปในพื้นที่
ไปค้นหาทั้งสิบสามชีวิตในถ้ำต่อไปภายในค่ำคืนนี้แต่ว่าต้องมีการประเมินสถานการณ์แบบนาทีต่อนาทีนะครับ
คำถามคือว่าการที่สูบน้ำแล้วนำน้ำทั้งหมดไปที่ไหนครับ
น้ำทั้งหมดที่มีการสูบออกจากถ้ำหลวงแห่งนี้จะถูกนำสูบออกไปที่บริเวณอ่างเก็บน้ำนางนอนกับอ่างเก็บน้ำน้ำพุซึ่งอยู่ด้านหลังของเขาลูกนี้
ซึ่งจะมีปริมาณมากน้อยเพียงใดยังไม่สามารถตอบได้แต่ว่าสิ่งที่ท่านผู้ว่านั้นต้องการคือว่าต้องการสูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้เร็วและมากที่สุดนั่นเองครับ
เพื่อให้ระดับน้ำในถ้ำลดลงและมีพื้นที่ให้ทั้งสิบสามคนนั้นอยู่ในถ้ำให้ได้นานและมากที่สุดนะครับ
ตอนนี้เครื่องสูบน้ำไฟฟ้านั้นยังไม่สามารถจะดำเนินการดำเนินการสูบน้ำหรือว่าเดินเครื่องได้เพราะว่า สายไฟไม่พอ
ท่านผู้ว่าจึงมีการสั่งสายไฟจากพื้นที่รอบนอกเข้ามาให้มีความยาวสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เพื่อลากเครื่องสูบน้ำไปสูบในถ้ำให้ได้ใกล้น้ำมากที่สุดแล้วก็ทำให้น้ำนั้นออกไปจากถ้ำได้มากที่สุด
ท่านผู้ว่าบอกกับผมว่าอีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงครับสายไฟนั้นจะเดินทางมาถึงที่ปากถ้ำแห่งนี้แล้วก็จะมีการดำเนินการสูบน้ำออกจากถ้ำทันทีครับ
รวมทั้งสิ่งที่เห็นที่ไปขีดเขียนเอาไว้ในผนังถ้ำก็ตาม
แม้จะมีความพยายามในการส่งเสบียงแล้วก็กระดาษโน้ต
ที่หวังว่าทั้งสิบสามคนจะอยู่ตรงนั้นจะเห็น

ตอบกลับมาว่าทั้งสิบสามคนนั้นยังคงอยู่ในถ้ำหรือไม่ครับ
ตอนนี้เรายังคงปฏิบัติหน้าที่กันต่อไป
และเมื่อสักครู่ผมไปถามท่านผู้ว่าก็ยืนยันกลับมานะฮะว่า
คืนนี้จะไม่มีการหยุดปฏิบัติการค้นหาอย่างแน่นอน
เรายังคงเกาะติดกันตลอดทั้งวันทั้งคืนทีมงานและผมเอง
รวมทั้งเจ้าที่เองยังคงปฏิบัติการค้นหาในค่ำคืนนี้ต่อทั้งคืนไม่มีการหยุดนะครับ
แต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเองก็จะมีทางด้านของกู้ภัยที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิบัติการค้นหาในถ้ำเนี่ย
พยายามที่จะถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปแล้วเพราะว่ามีคนเข้ามาในจุดนี้ค่อนข้างเยอะทั้งรถแล้วก็คนค่อนข้างมาก
แต่ว่าจะทิ้งในส่วนที่จำเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยซิลแล้วก็ผู้สื่อข่าวแล้วก็คนที่จำเป็นในการค้นหาค่ำคืนนี้บางส่วนเอาไว้ในพื้นที่เท่านั้นนะครับ
คนที่ไม่เกี่ยวข้องนั้นเริ่มทยอยถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปหมดแล้วแต่ว่าก็จะเห็นมีจิตอาสามีชาวบ้านเนี่ยทำกับข้าวขึ้นมา
นำอาหารขึ้นมาให้กับคนที่ทำงานอยู่บนนี้รวมทั้งนำน้ำดื่มขึ้นมาคอยอำนวยความสะดวกด้วยนะครับ
ซึ่งตอนนี้สื่อมวลชนเองก็มีบางส่วนถอนกำลังลงไปบ้างแล้วบางส่วนยังคงปักหลักอยู่ด้านบนที่บริเวณฝั่งตรงข้ามปากถ้ำก็คือที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวท่านผู้ว่าเองก็ยังคงบัญชาการอยู่นะครับ
แต่ว่ามีคำถามว่าน้ำที่สูบออกมาเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหนจะไปส่งผลกระทบให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่รอบนอกหรือเปล่าเพราะว่าในพื้นที่เชียงรายอย่างที่รายงานไปว่าฝนตกลงมาตลอดทั้งวันคุณผู้ชมครับ
ท่านผู้ว่าบอกว่าในจุดนั้นเนี่ยค่อยไปแก้ปัญหากันต่อไปสิ่งสำคัญอยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่สิบสามชีวิตที่รอการช่วยเหลืออยู่น้ำจะมีการออกไปอ่างเก็บน้ำมากน้อยแค่ไหนจะส่งผลกระทบในพื้นที่การเกษตรหรือไม่ยังไม่สามารถประเมินหรือว่าตอบได้แต่ว่าสิ่งที่รอความหวังตอนนี้คือเราต้องสูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้
คุณผู้ชมครับขณะที่ผมรายงานอยู่ตรงนี้ฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องด้านในถ้ำนั้นยังคงปฏิบัติการในการค้นหากันต่อไปถึงแม้จะล่วงเลยมาแล้วประมาณสักห้าสิบสองชั่วโมงเข้าชั่วโมงที่ห้าสิบสามก็ตามแต่ว่าทุกคนนั้นยังไม่คงหยุดการปฏิบัติหน้าที่ยังคงทำหน้าที่กันต่อไปแบบนี้ค่ำคืนนี้จะเป็นค่ำคืนที่รอคอย

เป็น เพื่อนกับโค้ชเอกพลด้วยเขา ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าสนิทสนมกับโค้ชเอกพลเป็นอย่างดีและถ้ำหลวงเนี่ยเขาก็เคยเข้าไปเหมือนกันเ พียง ครับ อ่า ครับ โค้ ชเอกพลก็คือโค้ชที่ติดอยู่กับเด็กสิบสองคนในถ้ำตอนนี้นี่แหละ อืม ใช่ค่ะ ซึ่งโค้ชแก้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยเข้าไปเหมือนกันแต่ว่าเขาเข้าไปไม่ลึกมากเข้าไปนิดเดียวเพราะว่ากลัวหายใจไม่ออกเพราะ
ประมาณนั้นนะครับใช่ครับก็มันมันก็ไม่เลวร้ายมากนะครับ เพราะว่าผมเข้าไม่ลึกด้วย
มีความชื้นมีอะไรมีมีชื้นมีมีความชื้นอยู่

แล้วระดับน้ำโดยปกติแล้วเนี่ยที่

น้ำก็ไม่ไม่เยอะมากนะครับ

ธรรมดา นะครับแล้วก็

มันน้ำน้ำมันก็จะอยู่ห่างจากตรงนั้นมาก

ผมว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่น้ำมันจะจะท่วม

น่าจะเป็นไปได้ ใช่ใช่ น่าจะเป็นช่วง
มันน่าจะเป็นช่วงเพราะว่าทางลงมัน

แล้วก็เราก็จะขึ้นไปอย่างนี้อีก
แล้วก็น้ำมันก็จะมีอยู่ประมาณ
อาจจะไปติดอยู่บน เป็นดอนเป็นอะไร ใช่

ความความรู้สึกที่เพื่อนพี่เป็นโค้ชอะ

เด็กไปบ่อยๆเห็นว่าไปหลายรอบแล้วตอนนี้

เพราะว่าเราก็คนละทีมกัน

คนนี้เนี่ยบินตรงมาจากสุราธานีเลยมาร่วมปฏิบัติการครั้งนี้ด้วย
นายนิติศักดิ์บุญมานนท์หัวหน้าทีมบอกว่า
มาด้วยใจค่ะเพราะว่าส่วนตัวเคยช่วยเหลือเคสแบบนี้มาแล้วที่พื้นที่ภาคใต้
คิดว่าน่าจะพอช่วยเหลือเหยื่อที่หายเข้าไปในถ้ำได้
แล้วบอกว่าถ้าไปถึงแล้วคืนนี้จะเริ่มปฏิบัติการเลย
แต่จะไม่เข้าถ้ำนะคะจะเลือกเดินบนเขาเพื่อหาช่องทะลุลงมาข้างล่าง
ตามประสบการณ์ที่เคยทำ ผมมองว่า
จากข้อมูลที่เราได้นะครับ นี่เรายังไม่เห็นหน้างานนะฮะก็เลยมองว่าถ้าข้างล่างเนี่ยคนเขาเดินกันเยอะแล้ว แล้วถ้าถ้ามันมีทางเดินออกมาในช่องนี้ถ้าเราเดินข้างบนเนี่ยเพราะเด็กเนี่ยยังไงก็ต้องเดินหาทาง
ฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไปเจอกันตรงนั้นก็ได้ ถ้าเขายังยังยังผมว่าประกอบกับคนในพื้นที่ที่เขาแข็งแรงเนี่ยเขาจะชินกับสภาพสิ่งแวดล้อมตรงนั้นอยู่แล้ว

เพราะเขาย้อนออกทางเดิมเขาก็รู้ว่าออกไม่ได้เพราะน้ำมันท่วม
ด้วยสภาพพื้นที่สภาพแวดล้อมเขาต้องรู้แล้วว่าน้ำมันท่วม
มันไม่มีทางที่จะลดได้ง่าย
ก็ถือว่าจะเป็นทีมกู้ภัยทีมแรกที่ไม่ได้ลงถ้ำเพื่อหาเด็ก

ตรงนี้มีหลักสังเกตจุดสังเกตอะไรครับที่จะ
ก็เดี๋ยวเราต้องไปหาข้อมูลอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วก็ต้องไปรายงานตัวกับทางจังหวัด
เพื่อที่ว่าเราอยากจะทำตรงนี้เพื่อจะได้มีข้อมูลแล้วก็มีเพื่อนๆกู้ภัยที่อยู่
เราก็จะไปดูข้อมูลตรงนั้นแต่ประกอบกับวันนี้เราได้ข้อมูลว่า
มันมีการส่งอาหารกันเข้าไปในตรงนั้น
ถ้าส่งอาหารเข้าไปในตรงนั้นอยู่ในจุดที่มันเป็นเส้นทางที่เด็กป่าเนี่ย
เราก็สงสัยได้ว่าในการสงสัยได้ว่าระหว่างทางฮอกับทางเดินเนี่ย
ผมว่าน่าจะเป็นทางเดินและที่สำคัญคือพวกผมมาก็มาทำงาน เพื่อที่จะมาหา
เดี๋ยวเข้าพื้นที่แล้วลุยเลยหรือเปล่าครับหรือว่ารอ
ตั้งใจว่ารอข้อมูลแล้วลุยเลยครับเราเราคงไม่รอเพราะเพราะเวลาที่มันมันจะต้องทำ
มันรอไม่ได้ครับชีวิตคนที่มันผ่านมาเราต้องทำแล้วผมก็เชื่อว่าทุกทีมก็ต้องทำ
แต่ว่าเราก็ต้องไปดูก่อนประเมินหน้างานของเราทำได้แค่

จากสุราชมาเชียงรายเพื่อมาช่วยได้ครับ
ก็ ก็ บ้านผมเคยมีปัญหาเรื่อง ถ้ำทะลุ ถ้ำเขาทะลุที่มีลักษณะเดียวกัน
ข้างในถ้ำก็เป็นลักษณะ adventure เหมือนกัน แล้วก็เรามีประสบการณ์ด้านนี้ ครับ อืม
ก็จากการประเมินแล้วมันไม่ไม่ไม่ไม่ต่างกันนะครับมันเหมือนกัน
แต่เพียงแต่ว่าด้วยสภาพภูมิประเทศมันอาจจะต่างกันด้วยความ
เป็นพื้นที่ตรงนี้มันเป็นเรื่องของภูเขาค่อนข้างที่จะเยอะ ครับ
ก็เป็นความตั้งใจแล้วก็ความช่วยเหลือของหลายๆทีมหลายๆภาคส่วน
ทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย
หลั่งไหลกันไปที่จังหวัดเชียงรายในการที่จะดำเนินการช่วยเหลือ
เด็กเยาวชนฟุตบอล สิบสอง คน แล้วก็โค้ชอีกหนึ่งคนรวมเป็น สิบสาม ชีวิตนี้
ผมเชื่อว่าบางท่านก็อาจจะมีคำถามหลายอย่างอยู่ในใจนะครับ ค่ะ
ว่าเข้าไปทำไมอะไรยังไงเอาเป็นว่าช่วยกันให้ได้ก่อน

เดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าเออมันเกิดอะไรยังไงแล้ว
ค่อยมาหาทางปิดจุดผิดพลาดบกพร่องกันไม่ให้เกิดเหตุขึ้นอีกนะครับ